คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าการเลี้ยงหนอนหลายพื้นที่เกษตรกรหลายคนเขาก็ทำกัน
แต่ถ้าพูดถึงหนอนแมลงวันถามว่ามันมาสร้างรายได้ได้จริงเหรอ
นั่นน่ะสิคุณ เอ้าพาไปดูที่นี่เขาบอกว่าทำได้ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมพากันไปก่อนที่จังหวัดสระบุรีที่นี่ครับ
ชื่อว่าสวนต้องเก้าหมู่ห้าตำบลบางขมวดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
พาไปที่นี่เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะเขาแบ่งเป็นโซนโซนโซน
โซนพื้นที่เดินเล่นปั่นจักรยานเล่นก็ได้ตรงนี้สวยงาม
บรรยากาศมันโล่งโปร่งสบายตรงนี้จิบกาแฟไหม
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางเกษตรอีกด้วย
เขามีอะไรบ้างให้เราดูอะ ตามพี่เขาไปมีเยอะเลยครับคุณชิสา
ไปดูสวนที่เขาปลูกแบบว่าดอกมงดอกไม้ นี่
แล้วยังมีสวนที่ปลูกผักปลูกข้าวก็มีเหมือนกัน
แล้วบางพื้นที่เขาไว้เลี้ยงสัตว์ถามว่าเลี้ยงอะไรบ้างอะ
เลี้ยง ห่าน เลี้ยง เป็ด เลี้ยง ไก่ เลี้ยงปลา ตั้งแต่ ทำหอยไปตั้งแต่ ทำ น้ำปั่นสับปะรด นี่ อายุยืน
ครบเลย ขาดแต่น้ำเต้าปูปลา
น้ำเต้ากับปลูกได้คือเลี้ยงกันต่างหากปลูกกันต่างหากได้แล้วนี่
เป็ด เป็ด แล้วมันกินอะไร ตัวโต
กินหนอนเห็นไหมมันกินหนอนตุ๊ด อ่านั่นแหละ
เรื่องของเราในวันนี้หนอนแมลงวัน
ที่นี่เขาเลี้ยงหนอนแมลงวันแบบครบวงจร
ไปถามคุณเจ้าของสวนนะครับก็คือคุณสิริจันทประแดงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เขาบอกว่านี่คุณชนะคุณชิสาขายได้หมดทุกอย่างเลยนะ
แล้วเอาไปจัดการเนี่ยนะฮะเป็นอาหารของสัตว์ได้หมดทุกตัว
คือทางสวนเขาเลี้ยงหนอนแมลงวันเพื่อมาใช้เป็นแหล่งวัตถุดิบโปรตีน
ช่วยลดต้นทุนเฮ้ยมันดีอย่างนี้นี่แหละ
ลดต้นทุนได้ดีจริงเขาบอกว่าดูแลง่าย
ปิดโรงเรือนเอาไว้แล้วแมลงวันมันไม่บินออกไง
มันไม่บินออกอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวมันก็สะอาดอยู่ในนั้น
ไม่ได้ไปตอมพวก ขยงขยะอะไรที่ไหนไม่ได้เป็นพาหะนำโรคนะครับ
เขาบอกว่าแมลงวันพวกนี้ไอ้หนอนแมลงวันพวกนี้ด้วย
มันช่วยสร้างระบบนิเวศให้กับธรรมชาติในบริเวณนี้
และเป็นอาหารสัตว์หรือพืชทั้งหมดเลยนะครับ
เขาก็ใช้นี่แหละเหมือนกับเป็นอาหารอินซี
โอ้ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติมเลย
ถูกต้องครับคุณชิสาส่วนตัวหนอนไม่ว่าจะเป็นตัวของปอกหมอน
แล้วก็ปลอกดักแด้ปลอกดักแด้
เขาบอกว่ามันจะมีแคลเซียมสูงเพื่อเอาไปใช้ได้
แล้วเอาไปใช้ในวงจรของอาหารสัตว์
โอ้โหบอกเลยนะครับว่าตัวแมลงที่ตายไปแล้วอย่างซากแมลงเนี่ยนะฮะ
เอาไปโม่ไปป่นไปทำให้มันป่น
เขาบอกว่าโปรตีนอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอๆกับปลาป่นนี่แหละ
เนี่ยดีจริงนะครับแล้วเอาไปเลี้ยงนะครับมันลดต้นทุนทำให้รายได้ของเขาเนี่ย
บอกแบบนี้ใครที่สนใจอยากไปเรียนรู้เกษตรกรที่สนใจนะก็รอกันไปได้นะครับ
ที่สวนต้องเก้าเขาจะมีวิทยากรฮะ
คอยพาเดินดูแล้วก็ไปดูไปเรียนรู้ไปศึกษากัน
เพื่อเอามาใช้พัฒนากับสวนเกษตรของตัวเอง
เยี่ยมเลยนะหรือว่าใครที่เป็นสายคาเฟ่
อยากไปถ่ายรูปสวยไปทานอะไรอร่อยก็ได้เหมือนกัน